เดินไปจอดตรงนู้น จอดไปจอดตรงนู้นแล้ว ฮะ ไปถ้าคน

เออเออตึกแกวางแม่จอด คือถ้าว่า
เดี๋ยวว่าหนึ่งเลขไปคือนรกมันไม่จบหรือว่าพวกนรกได้คือ

Jauh.
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเอาก็อยากเรียนก่อน.

ว่าเขายัง นะเดี๋ยว เฮ้ยมาแล้วเอานี่นี่เราโอเคนะแต่ว่าได้ไหมไปแล้ว โรผมโร แล้วถึงไงผมไปจอดได้นี่

เออเออ อะกำลังจะพาไปจอดไปจอดไหนจะพาไป จะพาไปจอดไหนฮะที่ว่าไม่พบ อะไรนะ ร้านนี้คุณหลบไปแล้ว

แต่ว่าเดี๋ยวพูดตัวนักการว่า มันไม่มีหลักฐานไว้ไงตรวจว่าไม่มี ใช่นั่นเลย
ขึ้นบอกแล้วแต่ผมเลยแล้วตีได้ไหมแล้วผมไม่ใช่แกได้แค่นี้อะ